สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
วันพุธพร้อมกับหนึ่งกันยายน ครับ ฉ่ำมากคุณแม่ วันนี้เขา
เปิดกันแล้วคลายล็อกดาวน์กันแล้วอะใช่รู้สึกมันผ่อน
คลายขึ้นเนอะควันแบบควันหมูกระทะเตาถ่านพุ่งเข้าจมูกเต็ม
ซอยเต็มคนแน่นมากกว่านี้แม่แต่หงในห้างอะ ไปดูร้านอาหารอะ
คนต่อคิวอะ กี่เดือนอะพี่หนุ่มทั้งหมด ก็คนอยากออกไปทาน
เขาล็อกดาวน์กันมาทั้งหมดกี่เดือนประมาณเดือนกว่านะสองเดือนนะ
ใช่ประมาณเดือนกว่าร้านอาหาร แล้วแม่ครูแม่ค้าคุณแม่
เอาตรงนะยิ้มแย้มแจ่มใสวันนี้บริการกันจากร้านที่เราเคยไปนะ
หงิกหน้างอตักข้าวไม่เต็มใจนะวันนี้แบบเอาอะไรคะลูก
ถึงไปแค่ตรงนี้คุณแค่ไปตรงตรงข้ามไทยรัฐคนแบบเริ่มกลับมากันแล้วจริงนะ
เอาเรื่องนี้ก่อนนะฮะเรื่องของผลสลากกินแบ่ง อืมเรื่องนี้เรื่องสำคัญ
เลขโดนไหมคะวันนี้ เนี่ยนะฮะเลขที่ออกมานะครับ
รางวัลที่หนึ่งนะฮะ หนึ่งหนึ่งสี่สี่เจ็ดห้า
หนึ่งหนึ่งสี่สี่เจ็ดห้าแล้วก็ข้างล่างนะครับ
เอ่อเลขท้ายสองตัวนะครับได้แก่เจ็ดเก้า อืม
เลขหน้าสามตัวนะครับได้แก่สองเจ็ดแปดสามศูนย์สอง
แล้วก็เลขท้ายสามตัวนะครับหนึ่งสองสามแล้วก็สี่ห้าแปด
เขาบอกเป็นเลขแม่น้ำหนึ่งอีกแล้ว เหรอแม่น้ำหนึ่ง comeback เหรอ
เขาเดี๋ยวนี้เขามีคู่แข่งแม่น้ำหนึ่งนะ ชื่ออะไรชื่ออะไรนะ ชื่ออะไร
เจนุก เจนุกไม่ถูก งวดนี้เจนุก เจนุก เจนุก เจนุกพลาดเจนุกให้
เจนุกให้ตรงตรงมาสามงวด น้ำหนึ่ง comeback ก็เหรอ แต่นี่น้ำหนึ่งนี่ทุก
ทุกงวดเจ๊หนึ่งให้สองเจ็ดเก้าไงไหนอะสองเจ็ดเก้าอ๋อเจ็ดเก้า
ทำไมไม่ให้สี่เจ็ดห้าเลยอย่างนี้ สี่เจ็ดห้าก็ไม่ได้สิแม่
ใช่เพราะว่ารางวัลที่หนึ่งมันต้องมีหกตัวหนึ่งหนึ่งสี่สี่เจ็ดห้าต้องเลขนั้นอืม
นี่ไงมีผู้โชคดีได้ที่เลยแม่วันนี้ สรุปแม่น้ำหนึ่งคัมแบ็ค
ใช่เขาเปลี่ยนค่ะเขาเอาไปซ่อม ก็สวยนะคันนี้ก็ดีอยู่นะอืม
ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้ก็มีแล้วเป็นพ่อค้า
คนนึงเนี่ยนะฮะขายลอตเตอรี่ไม่หมด
ก็เลยตัดสินใจเก็บไว้สรุปคนนี้ถูก
สามสิบล้านบาท ไม่ได้ตั้งใจจะนั่นด้วยนะ
ไม่เคยไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบว่า

อยู่ที่จังหวัดเลยฮะ
วันนี้ดวงดีคักดีใจนำเด้อ

ที่จังหวัดเลยเป็นชาวจังหวัดเลย

โดยลอตเตอรี่ชุดดังกล่าวเนี่ยขายเท่าไหร่ก็ไม่มีคนเอา
จนเหลือเขาก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็คงจะขาดทุนแล้ว
ก็ต้องเก็บเพราะทำอะไรไม่ได้
ปรากฏว่าใบที่ตัวเองขายไม่หมดกลับกลายเป็นใบที่ถูก
รางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้านบาทชุดปึกอย่างนี้เลย

ล้านคน ไม่ได้จริงนะคนจะได้ดูสิ
ตอนนี้ยังมีรวมชุดถึงสามสิบล้านด้วยใช่ไหม
ไม่เขาจะมีชุดที่แบบห้าใบถ้าต่างจังหวัดถ้าสมมุติเราไปแถวอีสาน

แต่คนนี้คือเขาบอกว่าเป็นสุดยอดดวงมหาเห็งเลยจริง

อาชีพของตัวเองก็คืออาชีพขายลอตเตอรี่
แล้วจากเดินทางจากเลยเนี่ยไปขอนแก่นในระหว่างเดินทาง

ปรากฏไอ้สิ่งที่ติดมือถูกเป็นสามสิบล้าน
หลังนี่คุณชอบโชว์หน้าอกโชว์นมโชว์เลยเนอะ

วันนี้แม่มดคลายล็อกดาวน์แหวกลึกเลยค่ะ
เขาปลดทุกวันนะรถเมย์เห็นน่ะ

ลองใส่เสื้อตันแล้วแบบโอ้โห

ใช่มันคอมันสั้นฉันไม่ได้คอยาวเหมือนเธอ
เวลาคอสั้นปุ๊บเวลาใส่เสื้อติดปุ๊บโอ้โหตายแล้ว

เมื่อก่อนนี้ก็เห็นใส่ก็โอ้โหคอปิดคออะไรอย่างเงี้ยเออ

เดี๋ยวคนเขาดูนึกว่าประชุมสภา

เอารองประธานสภามานั่งจัดข่าวใส่ไข่
ไม่ได้นุ่มอีบ้า

กระทรวงสาธารณสุขก็รายงานสถานการณ์ในประเทศไทย
พบว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะ
ตัวเลขอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยสอง รายค่ะ
แล้วก็มีการหายป่วยเพิ่มในหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบหกราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม สองร้อยห้าสิบสอง รายค่ะ
ไปดูบรรยากาศบริเวณชายหาดบางแสน

ผู้ประกอบการต่างทยอยออกมาจัดร้าน

สามารถใช้พื้นที่ชายหาดได้แล้วนะคะ
แต่ก็ต้องปิดในเวลายี่สิบนาฬิกาตามมาตรการด้วย
แล้วก็ยังคงต้องมีมาตรการเว้นระยะห่าง
เตียงผ้าใบสามารถกางได้เพียงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
ซึ่งผู้ประกอบการนั้นต้องสวมใส่แมส
แล้วก็มีการฉีดวัคซีนแล้วครบสองเข็ม
พร้อมทั้งห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างเด็ดขาดค่ะ
จากการสอบถามในดอกดินอายุห้าสิบเอ็ดปี
ก็เป็นผู้ประกอบการชายหาดบางแสน

ชายหาดบางแสนนั้นกลับมาเปิดอีกครั้ง
หลังจากหยุดไปถึงอันนี้สองเดือนนะคะ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า

ให้นักท่องเที่ยวกลับมาท่องเที่ยวกันเหมือนเดิม

ได้มีการวางมาตรการป้องกันการควบคุมโรคเอาไว้แล้วนะคะ
ขณะเดียวกันเฟซบุ๊คหมอมนูลลีชเวงวงเอฟซี

ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า หลายๆคน

หลังจากที่หายป่วยไปแล้ว สองถึงสาม เดือน

เพราะหลังจากโควิดปุ๊บปรากฏว่า

วันนี้เพิ่งจะส่งไป ส่งไปไหนคะ
ส่งไปจริงจริงสาบานเลยเนี่ยเขาส่ง

เขาบอกหลังจากป่วยโควิดใช่มีคนบอก คือผมร่วง สองถึงสาม เดือนหลังจากแบบหายป่วยโควิดผมร่วงค่ะ

ไม่ได้เกิดขึ้นจากไวรัสโดยตรง
แต่ว่าเป็นผลพวงจากการเจ็บ
จากเชื้อไวรัสอย่างเช่นนะคุณผู้ชมค่ะไข้สูงมีความเครียดมีความวิตก
กังวลที่เป็นอาการที่พบได้จากการติดเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้านี่แหละ
ตามมาด้วยอาการผมร่วงโดยปกติแล้วในเส้นผมของคนเราเนี่ยจะร่วงวันละ
ประมาณหนึ่งร้อยเส้นค่ะหลังจากหายป่วยโควิด สองถึงสาม เดือนเนี่ย
มันอาจจะร่วงได้ถึงวันละสามร้อยเส้นตลอดระยะเวลาหกเดือนเลยทีเดียว
หลังจากหาย ส่วนใหญ่เนี่ยผมที่ร่วงไปก็คือจะค่อยงอกกลับมา
พี่ค่ะกลับมาใหม่อีกครั้งแต่ว่ากลับมามีผมเหมือนก่อนป่วยในเวลา หกถึงเก้า เดือน
ต้องใช้เวลา ทุกอันต้องใช้เวลาหมดเลยอืมคือเขาบอกผมมันจะมันจะร่วงมากกว่าปกติสามเท่า
ใช่ใช่คือบางคนก็อย่างที่บอกไปวิตกกังวลด้วยเครียดด้วยจากมีอาการไข้สูงด้วย
ไม่แต่บิ๊กอะคนกับรถพี่อะอายุเพิ่งยี่สิบห้ายี่สิบหก เป็นไง
พี่มันไปคือตั้งแต่หลังจากหายโควิดผมมันล่วงจริง
โอนก่อน โอนมา สรุปพี่ส่งไปไหน
โอน มันหลายรอบแล้วไม่ใช่เหรอ
ส่งให้ส่งให้ชงให้ โอน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่คิดเท่าไหร่ล่ะ คิดเท่าไหร่ล่ะ

เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคือเขามีผู้ป่วยหญิงไทยคนนึง
เมื่อวันที่สิบหกเมษานะคะคนนี้ตั้งแต่เมษาแล้ว
อาการเขาคือมีไข้อายเหนื่อย
เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเป็นเวลาสองสัปดาห์ด้วยกัน
ขณะนี้เนี่ยหายดีเป็นปกติไม่ไอ
แต่ผมเนี่ยค่ะเริ่มร่วงหลังจากหายป่วยสองเดือนครึ่ง

ผมหลุดออกมาเป็นกระจุกหลายร้อยเส้นต่อวัน
ผมร่วงต่อเนื่องสองเดือน

ลูกสาวที่ป่วยพร้อมกันผมก็ร่วงเหมือนกันแต่น้อยกว่าค่ะ
แนะนำผู้ป่วยไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องวิตกกังวล
อีกประมาณสี่เดือนผมก็จะหยุดร่วง

ว่าถ้าสมมุติว่าจะให้ผมกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิ
ใช้เวลาประมาณหกถึงเก้าเดือน
นี่ไปที่ไหนมา เดี๋ยวจะหาผมโกหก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
เป็นให้ดูนี่ฝ้ายเห็นไหม
พี่หนุ่มน้องผมร่วงผลต่อเนื่องจากโควิด
แล้วดูอันนี้เห็นไหมอันนี้อ่านว่าอะไร แหมแหละแหละแหละแหละ ไอโอวะ ไลโอ ส่งไลโอ

ทำไมมดดำขายของในรายการเก่งไปฝึกมาเดี๋ยว

โอ้โห ขายเนียนด้วยนะ
แต่เมื่อก่อนจริงนางไม่เอาเลยเลยนะให้

เขาบอกคุณมดดำมีกาแฟนะ
ถือแก้วกินหน่อยได้ไหมให้ห้าหมื่นนะ

ยังต้องถือด้วย จริง โอ้โหเดี๋ยวนี้เหรอโอ้โหโอนามิดีมาก จริงจริงไม่ หลังๆเดี๋ยวนี้เหรอ ฉีดให้เอามาใส่หัวยังต้องทำเลยอะ

โอ้โหล้าง แทบจะล้างหน้าโชว์ในรายการแล้ว

จะมีเด็กรุ่นใหม่มันไม่ได้ผ่านมาการเยอะเท่าพวกเรา
เมื่อก่อนเรายกกองกันเนาะหนุ่มเนาะ

หนุ่มชั่วกว่า ไม่เคยคุณช่างกล้าพูด หนุ่ม

คือสี่โมงก็แล้วห้าโมงก็แล้ว

เมื่อก่อนมันไม่เป็นอะไรไงไม่มีงานต่อใช่ไหมล่ะทีวีอะ
มันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงทุกวันนี้ผมทำงานรายการสด
รายการผมเป๊ะตลอดไม่งั้นผมคงไม่ไม่เข้าไม่ทัน
หนุ่มเล่าเรื่องความชั่วสมัยก่อนเธอ
แล้วปรากฏว่าในที่สุดไม่มีใครตามหนุ่มได้ต้องไปตามจากแคมฟ็อก

ก็ฉันเกือบจะเกือบจะฆ่าจอมพลเพราะอะไรรู้ป่ะ

กองเธอฉันทำงานกับนางมาเป็นสิบสิบปี

บอกอีหมาผีมึงกินมะม่วงขอให้หมาตาย

คุณบาปกรรม คุณรู้ไหมเนี่ยเดี๋ยวคนรักหมาเขาจะเขาจะว่า เดือด
รู้แต่หมายถึงว่าฉันแทนที่จะแบบเอาเวลาไปอยู่กับผู้ชมผู้ชาย

ฉันต้องมานั่งรอเพื่อให้อีจอมพลกินมะม่วงอะนึกออกป่ะ

คนนี้เขาก็มีเดือดหน้าห้อง โอ้แน่นอนนี่ชกกันเลยนะ
เดี๋ยวไปดูนะฮะเป็นเรื่องราวของกู้ภัย
เป็นอาสาสมัครกู้ภัยนะฮะแล้วก็ทางเวรเปรย์ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ
ที่สมุทรปราการเดี๋ยวดูภาพนี้หน่อยฮะ
เนี่ยครับดูนะฮะ เป็นภาพที่ทางกู้ภัยนะฮะเป็นอาสาเนี่ย
เขาก็มาส่งผู้ป่วยแล้วนี่ฮะต่อยกันแบบนี้ต่อยแบบนี้ฮะดูสิครับ
นี่นะฮะ คนที่ใส่เสื้อเตะเห็นไหมฮะคนใส่เสื้อกราวเนี่ย นี่นะครับ
นี่นะฮะต่อยซ้ำเข้าไปอย่างนี้ คนก็ต้องเข้าไปห้ามนะครับ ไม่ยอมนะฮะ
เข้าไปหาอีกตะโกนด่ากันนะครับ น่าจะมีการให้ของลับกันบ้างแล้วฮะผมว่า
นี่คือเดาจากเดาจาก เขาเรียกอะไรนะ คือเหตุการณ์นะนะอืม นี่ครับก็ไม่ยอมนะครับ
เนี่ยนะไม่ยอมเวรเปรย์ไม่ยอมเวรเปรย์ไม่ยอมเวรเปรย์ไม่ยอม
ขออีกทีขอ ทิ่มอีกที นึงนี่นะฮะดูฮะ ส่วนกู้ภัยก็ เหนื่อยหน่อย โอ้ โห อันนี้อุ้ย
เนี่ยนะครับ คือประเด็นทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะมันเกิดขึ้นเพราะว่า
ทางฝั่งของกู้ภัยชุดนี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้เป็นกู้ภัยโดยอาชีพหรืออะไรนะ
เขาเป็น ดับเพลิง นะเขาเป็นดับเพลิงแล้วก็เหมือนกับเป็นจิตอาสาเนี่ยแหละฮะ
เขาไปรับนะฮะคนที่เป็นโควิดมานะเป็นผู้ป่วยสีเหลืองหลังจากนั้นเนี่ยก็นำตัวเนี่ยนะฮะ
มาส่งที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งครับ เนี่ยไปนำมาจากศูนย์พักคอยนะครับเอามาที่โรงพยาบาลแห่งนี้
พอเสร็จแล้วปรากฏว่าเขาก็บอกบอกว่าให้ทางเวรเปรย์เนี่ยเอาผู้ป่วยเนี่ยเข้าไปข้างในเลย
แต่เหตุผลเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่า คือธรรมดาแล้วโรงพยาบาลแห่งนี้เนี่ยนะฮะ
จะเอาไปส่งด้านในเลยคือจะไม่ผ่านเวรมันจะไม่ผ่านเปรย์นึกออกไหมฮะ
จะไปส่งข้างในเลยแต่ชุดนี้เขาเพิ่งมาส่งครั้งแรก เขาก็ไม่รู้ ก็จะไม่รู้
ว่าจะต้องเอาผู้ป่วยเนี่ยเข้าไปด้านในนู่นเลยเขาก็มองว่าเออพอมาถึงตรงโรงพยาบาลแล้วเนี่ย
ก็น่าจะเป็นเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลนำเข้าไป ปรากฏว่าตรงนี้แหละครับ
ตกลงกันไม่รู้เรื่อง ก็เลยทิ่มกันแบบนั้น เนี่ยแหละฮะล่าสุดเองก็ โอ้โห
ทางฝั่งของเวรเปย์นะครับก็ถูกตรวจสอบนะฮะถูกถูกตั้งคณะกรรมการสอบ
แล้วตอนนี้ให้พักงานอยู่ ส่วนกรณีของทางกู้ภัยเนี่ย
ก็เดี๋ยวคงจะมีการตรวจสอบกันอีกทีว่ายังไงนะครับทั้งคู่เนี่ย
ตกลงกันไม่ได้นะฮะไปแจ้งความทั้งคู่นะครับ เนี่ยนะครับ
ก็เดี๋ยวต้องลองดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะแต่ล่าสุดเนี่ยนะฮะ
ในแพทย์ปฏิวัติวงงามนะครับท่านก็เป็นรองผอด้านการแพทย์นะครับ
ที่โรงพยาบาลสมุทรปราการก็คือโรงพยาบาลแห่งนี้แหละฮะ
ที่ตอนแรกบอกโรงพยาบาลแห่งหนึ่งเนี่ยนะครับเปิดเผยแล้วนะครับ
ได้มีการตั้งทีมสืบหาข้อเท็จจริงนะฮะโดยในคลิปนั้น
เรียกว่าเป็นพฤติกรรมที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่นะครับ
จนเกิดการทะเลาะวิวาทกันส่วนสาเหตุที่ทางเวรเปรย์ไม่ได้เข้าไปช่วย
ซึ่งคือความผิดจริงแล้วมันอยู่ที่การควบคุมอารมณ์มากกว่า
เรื่องต้นตอนนี้นะครับให้ย้ายไปอยู่ที่หน่วยงานอื่นนะครับ
แล้วก็งดขึ้นโอทีเป็นการลงโทษ ระหว่างการรอสืบสวนข้อเท็จจริงเนี่ยนะฮะ
ก็คือ การที่นำผู้ป่วยเนี่ยไปไว้ที่เต็นท์นั่นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สามารถตกลงกันได้
ส่วนบทลงโทษจะพิจารณาจากการสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง
เนี่ยครับคือเรื่องมันมีอยู่แค่นี้เองนะฮะ
ทางกู้ภัยเองนะครับบาดเจ็บได้รับปากปากปากแตกนะฮะ
ทั้งสองฝ่ายก็ตกลงไม่ได้ไปแจ้งความทั้งคู่
เนี่ยครับ อืม เรื่องมีอยู่เท่านี้เอง
ก็คือจริงแล้วทั้งคู่เนี่ยก็ช่วยคนทั้งคู่นั่นแหละ
เพียงแต่ว่าอาจจะตกลงเจรจากันไม่เคลียร์นะฮะ
เพราะว่าในมุมของกู้ภัยเขาเพิ่งเคยมาส่งที่นี่เป็นครั้งแรกนะฮะ
ส่วนคนอื่นที่เคยมาส่งเขาก็จะรู้ว่าเออพอมาถึงเสร็จ

แต่ว่าทางฝั่งของเวรเปรย์คนนี้เขาก็ไม่รู้คิดว่าอ๋อเคยมาส่งแล้วทำไมอยู่ดี
ก็เลยมีประเด็นเกิดขึ้น เนี่ยแหละฮะ

วันนี้ได้ดูการประชุมเป็นยังไง

โอ้โหละครยิ่งกว่า

ตอนนี้ท่านประธานเนี่ยท่านประธานสุชาติกำลังกุมขมับอยู่เขาบอก กุมขมับ
ใช่แต่วันนี้ทำให้รู้ว่านายกควบคุมสติอารมณ์ได้ดี
แล้วนายกนี่เขามีวาถะเด็ดขึ้นมาเยอะพอสมควร
คือคนทุกคนก็แบบว่าไปพูดถึงการบริหารจัดการของวันนี้ส่วนใหญ่เนี่ย
อยู่ที่นายกกับการวัคซีนเกี่ยวกับการด้านสาธารณสุขอะไรอย่างนี้นะ
ปรากฏว่าคนก็ไปพูดว่าเฮ้ยวัคซีนเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นการด้อยคงด้อยค่าเมื่อวานเนี่ย
คุณอนุทินเขาก็บอกว่าตอนแรกคุณอนุทินเขากะว่าจะไปอภิปรายเนี่ยวันสุดท้าย
แต่ปรากฏว่าเฮ้ยเนื่องจากว่ามันมีคำว่าวัคซีนขึ้นมาเยอะคุณอนุทินเขาก็เลยจะต้องขึ้นมาพูดบ้าง
ปรากฏว่าวันนี้นายกตอบโต้ไปหลายหมัดเหมือนกันนะฮะ
นายกถือว่าวันนี้นายกตอบโต้แบบหนักเช่นเขาบอกเลยว่าวันนี้เหมือนนี่ คุณดู
นี่คุณอนุทินก็ตอบไปเมื่อวานนี้นะอย่างเช่นวันนี้มีคนก็พูดถึงในการอภิปรายไว้วางใจเนี่ยนะครับ
นายกเขาก็ขึ้นชี้แจงกับการอภิปรายเลยนะมีเพื่อไทยก็บอกว่าระบุถึงการด้อยค่าวัคซีนเนี่ย
ว่ามีให้ฉีดก็ด้อยค่าให้ฉีดใหม่ก็หวาดระแวงอย่าเอาโซเชียลมาสู้กับผม
เขาว่าอย่างนี้อย่าเอาโซเชียลเนี่ยมาสู้กับผมให้เอาข้อเท็จจริงเนี่ยมาสู้กับผม
คือแสดงว่านายกเขาก็รู้ตลอดว่าเออในในโซเชียลมีกระแสอะไรยังไงนะครับเขาก็บอกอย่างนี้นี่
จี้อะ ผมยังไม่มีการยุบสภาในตอนนี้ในหัวสมองผมเลย
เพื่อสร้างความตื่นตระหนกอะไรก็แล้วแต่ในช่วงอภิปรายเนี่ยนะ
มีหลายข่าวนะที่อาจจะมาจากสื่อบ้างอาจจะมาผมติดตามตลอดนะ ถ้า
ถ้ามีใครทำเช่นนั้นจริงนะผมคิดว่าเป็นคนที่ใช้ไม่ได้
อันนี้คือก่อนเข้าประชุมปรากฏวันนี้เขาก็แบบว่าเหมือนก็มีการอภิปรายเนอะ
เห็นจำนวนผู้เสียชีวิตไหมเห็นจำนวนผู้ติดเชื้อไหม
นายกเมื่อพูดถึงคนตายปุ๊บนายกเขาตอบว่าตายคนเดียวเนี่ยผมก็เสียใจใช่ไหม
ผมอาจจะต้องขอโทษผมทำให้เขาตายหรือเปล่า นายกก็ถามผมทำให้เขาตายหรือเปล่า
ก็ตายก็เพราะโควิดหรือเปล่านี่นะเขาก็พูดอย่างนั้นมา
หรือแม้กระทั่งวันนี้จะบอกว่าไม่มีจะบอกประเทศไม่มีอนาคตได้ยังไง
เมื่อก่อนเนี่ยมีไหม ท่านลองเปรียบเทียบกับรัฐบาลก่อนที่ท่านว่าดี
มีอย่างนี้ออกมาบ้างไหมอันนี้คือแบบว่า ก็เกิดขึ้นมากมายนะฮะ
ซึ่งบางคนก็บอกหลังจาก พ้นอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลอาจจะมีเกมพลิกหรือเปล่า
เกมพลิกนี่คืออาจจะมีการเปลี่ยนนายกหรือเปล่า
อะ วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเขาได้พูดก่อนเข้าการประชุมสภาในวันนี้นะฮะ
เกี่ยวกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเรื่องการตัวเรื่องตัวแปรการปรับคอรมอบ้างล่ะนะฮะ
เรื่องเปลี่ยนตัวนายกบ้างล่ะเขาบอกตนเนี่ยยังไม่มีความคิดตรงนี้
ใครจะพูดอะไรก็แล้วแต่แต่ยืนยันว่ายังไม่มีการปรับคณะรัฐมนตรี
วันนี้นายกเขาออกมายืนยันว่าจะไม่มีการยุบสภาอย่างแน่นอน
เพราะมันไม่เคยอยู่ในสมองผมเลย
ฉะนั้นใครที่ออกไปพูดในลักษณะนี้อยากให้ระวังตัวไว้ด้วยแล้วกันนะ
ก็มีข่าวเอ่อพักพลังประชารัฐจะกดดันให้แบบว่าเอ่อ
ตนมาตลอดทุกวันตั้งแต่มีข่าวเรื่องที่เกิดขึ้น
พลเอกประวิทย์ก็บอกว่าจะสืบให้ส่วนข่าวที่บอกว่า
เอกอนุพงศ์เผาจินดาเนี่ยอยากให้คืนโคต้าเป็นของพักพลังประชารัฐ
นายกเขาเผยว่าเอาไปทำอะไรเอาไปทำเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด
กับประเทศชาติหรือเปล่า คือนี่พลเอกประวิตรนะครับ ยืนยันว่า
ยังเดินหน้าทำงานกับพรรคร่วมรัฐบาลต่อไปเมื่อย้ำถามว่า
หัวหน้าพักเล็กเนี่ยได้พูดคุยกับหัวหน้าพักเล็ก
มาหรือยังนายกค่ะนะฮะพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าตนเนี่ย
ไม่ได้พูดคุยแต่มีตัวแทนไปพูดคุยกับหัวหน้าพักทั้ง
สามพักแล้วก็ต้องขอบคุณพักเล็กทุกพักตนให้ความสำคัญ
ทั้งหมดส่วนเรื่องที่มีการกล่าวหาเกี่ยวกับคำว่าทุ
จริตนะฮะขอให้ไปตรวจสอบมาบางทีก็พูดสนุกพูดเอา
มันเราจะเดินทางการเมืองแบบเดิมกันก็ไม่ได้นี่
คือการปฏิรูปการเมืองซึ่งต้องเริ่มจากสอสอทุกคนนะฮะ
อาสาสมัครเข้ามาทำงานก็ต้องทำงานตามที่ประชาชน
เขาเลือกมาส่วนการแก้ปัญหาการเมืองนอกสภาตนพูดไป
แล้วว่ามีเหตุอะไรที่ไปอ้างว่าเหตุผลต่างซึ่งก็
ได้มีการชี้แจงไปหมดแล้วอย่าไปปล่อยข่าวว่านายก
จะยุบสภาและต้องทำให้นายกไม่สามารถยุบสภาได้
ต้องเอานายกออกตอนเนี้ยอันนี้คือข่าวนะเรื่องสองมี
เปลี่ยนแปลงมาไม่เอานายกแล้วโถเรื่องแบบนี้อย่าไปฟัง
เลยใครเชื่อก็โง่แล้วก็คือง่ายคือนายกยืนยันว่าไม่
ยุบสภาไม่ปรับคอรมอลแล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนนายก
อ่าแต่ขณะเดียวกันวันนี้อยากให้ดูน้ำเสียงของนายก
เขาบอกว่านายกควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นลองไปดูสักนิดได้
ไหมฮะตอนที่นายกพูดยังไงก็ไม่ยุบยังไงก็ไม่ปรับ นะฮะ เกียรติแห่งนี้นะครับ วันนี้ท่านก็กล่าวถึงเรื่องก่อนยึดอำนาจนะครับยึดบอกว่ามีสวนยางมีความสุขเกษตรกรมีความสุขนะครับมีเงินเท่านั้นเท่านี้เป็นแสนแสนล้านมีอาชีพที่เพียงพอ ถ้าไม่มีการทุจริตนะครับในช่วงที่ผ่านมานะผมว่าเขาจะได้เงินมากกว่านี้
ด้วยซ้ำไปนะนี่คือข้อเท็จจริง
ผมพูดได้แค่นี้นะครับ เรื่องภาคการผลิตเกษตรทั้งหมดวันนี้เราต้องปรับเปลี่ยนกันอย่างไรบ้าง ท่านเคยคิดตรงนี้บ้างไหมครับ
นะครับนะเราต้องทำให้เขาเข้มแข็งทำให้เขาสามารถปรับเปลี่ยน
การปลูกพืชได้ วิวัฒนาการ นั่นแหละวันนี้นายกเขาค่อนข้างจะพูดได้เยอะต้องยอมรับว่าวันนี้นายกออกมา
เหมือนคุณแม่นั่งในสภาเหมือนกันเนี่ย หมายถึงวันนี้นายกเขาตอบโต้เยอะ
เยอะจริงจริงนะ โอเคนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะ
ช่วงหน้าพระมหาภัยวันไลฟ์สดสุดหา เดี๋ยวกลับมา
อะนะครับ อะไรนะ ไปก่อนค่ะ เราเนี่ย ทำไมนะ
ไม่มีอะไรพี่พระมหาภัยวันดีกว่าค่ะ อะไปดูพระมหาไพรวัน
พระมหาภัยวันนะฮะคือธรรมะออนไลน์นะครับคือแกก็ฮาแหละ
ก็คือก็น่ารักนะครับก็คือมีคนจะชอบไปอำแกนะ
แกก็ตอบแบบแกก็ไม่ได้โกรธนะ บางคนบอกว่าเนี่ยใส่วิก อืม
ดูหน่อยได้ไหมเดี๋ยวให้สองร้อยอะไรอย่างเงี้ยท่านท่านก็ท่านก็ขำเออ
เดี๋ยวลองดูลองดูท่านท่านนิดนึง
โยมผู้หญิงคนหนึ่ง โยมพอลล่าบอกว่ามื้อเย็นนี้เมนูอะไรดีนะ
ก็ไลฟ์ไลฟ์ไปนะฮะรอหมูกระทะไปด้วยนะฮะ ถ้าหมูกระทะมาส่ง
ก็จะปิดไลฟ์นะ ตอนนี้ ไลฟ์ไปพลางๆนะฮะรอหมูกระทะไปด้วย
ถามว่าอาตมาฉันเองเปล่าลูกศิษย์ฉันลูกศิษย์กินเด็กวัดแหม
เด็กวัดเด็กวัด เด็กวัดสั่งหมูกระทะอยู่
ก็ไลฟ์ไปพลางๆนะรอหมูกระทะมาส่งนะ อ้าวเล่าก่อนเดี๋ยวจะไม่ได้เล่า
โยมพวกโยมอะชอบพาออกนอกเรื่อง นะฮะ มีคนบอกว่าโอ้ย
อ่านคอมเมนต์จะไม่ได้คุย มีคนบอกว่าใส่วิกให้สองร้อย
ให้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวโยมอะไรเนี่ย เดี๋ยวโยมอะไร
พวกโยมไม่กลัวบาปกลัวกรรมกันเหรอจะมาถามจริงๆนะโยมอะไรเนี่ย
เดี๋ยวจะมาจะมาปักหมุดนะช่วยกันเข้าไปไปทัวร์
เฟซโยมคนนี้หน่อย เดี๋ยวเอาทัวร์ไปลงนะใครเนี่ย ชื่อโยมอะไร
ใส่วิกโอนสองร้อย โยมไม่กลัวบาปกลัวกรรมมั่งเหรอเนี่ย
ดังนั้นจะมาเป็นเพื่อนเล่นไม่ได้นะฮะ นะฮะขอนิดนึง
พระบ้าอะไรใส่วิก ไม่เอานะสองร้อยก็ไม่เอาผิดศีล
พระใส่วิกไม่ได้ฮะผิดศีลนะฮะ เนี่ยครับคือจริงๆ
นี่คุณคุณคุณหัวเราะปลอมมากนะ หัวเราะเรื่องอะไร
ฉันดูนายกพูด ฉันดูนายกพูดฉันไม่ได้ปลอมเหมือนเธอ นี่ฉันดู คุณนี่นะ

ไม่ใช่ฉันอ่านนี่อยู่นี่ไงฉันอ่าน
พอมองหน้าแล้วไม่ใช่แล้วนี่

แบบเขารู้ว่าจะเล่นมุมไหนดีเลย ฉันจะเก่ง

พูดถึงพระมหาภัยวัน

คือไลฟ์อย่างเงี้ยนะครับเรื่อยแล้วก็มีคนญาติโยมเนี่ยก็คือเข้าไป
คือวัยรุ่นเด็กบางท่านก็คือถ้าไปอำท่านแต่ท่านก็ ไม่โกรธนะอืม
ไอ้ตรงนี้เป็นคือความน่ารักเออไปอำท่านไปอะไรอย่างเงี้ยคือท่านก็ไม่โกรธ
ท่านก็ท่านก็จะพูดท่านก็จะบรรยายท่านอะไรของท่านไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่ท่านมีแบบว่าข้อคิดอะไรดีดีที่ฟังง่ายเนอะเวลาท่านเทศอะ แล้วก็หลัง
ท่านก็จะบางทีก็จะไปกับหมอปลา ท่านไปกับหมอปลา ชอบไปกับหมอปลา
ท่านก็เหมือนกับไปโปรดไปเรียกไปโปรดสัตว์นั่นแหละเออบางทีมีผีโป่ง
ปอบเข้าอย่างเงี้ยคือท่านไม่ได้ไปไล่ผีนะแต่ท่านอะไปเพื่อที่จะบอกว่า
เอออย่าไปเป็นอย่างนี้นะอย่าไปเขาเรียกอะไรไปเทศให้ฟังอะอ่าอืม
ส่วนหมอปลาก็ไปหาวอย่างเดียว เขาจะหาวไงเวลา ว้ายไปหาวเหรอคะ แย่แล้ว
แย่แล้วใช่ไหม พี่พัฒน์วงกลมถามพี่หนุ่มว่าถ้าซื้อไลโอถวายพระบาปไหมคะ
บาปสิ ผมมาถวายพระมหาสมปองไปหลายชุดแล้ว อืมอ้าวแล้วเขาจะมีผมทำไมล่ะเธอ
ท่านก็ถูไง แล้วจะเอี๊ยด นี่เรื่องจริงนะ ศีรษะก่อน
เวลาสระเนี่ยนะมันจะเอี๊ยดเลยนะเอี๊ยดเอี๊ยดเอี๊ยดเหมือนเอาไอ้น้ำยาล้างจานล้างเลยนะ
จริงมันสะอาดอย่างนั้นเลยนะ คือถวายได้ไหมคะน้องเขายังไปซื้อ
ได้ผมยังถวายพระสมปองเลยพระทุกรูปก็ต้องใช้ชมพูสระผมอ่า
ยังไงก็ต้องใช้คือพระคงไม่เอาแฟบถูหัวหรอก ก็ต้องใช้แชมพูสระผมนั่นแหละ
เออแต่ว่าพระหมูกระทะนี่ศึกหมดแล้วนะแล้วผมรับปากไว้นะ
ว่าถ้าเกิดศึกเดี๋ยวจะเลี้ยงหมูกระทะ ติดต่อผมมาเลยนะ อืม
เธอเอาอย่างนี้เธอควรจะเอาแชมพูเธอไปให้เขาเพราะเขาก็อยากจะมีผมยาว
สระผมเพื่อหนังศีรษะคือบางทีใช่ไหมเออสระเพื่อหนังศีรษะ
ไม่เป็นไร เอาไปดูเรื่องฝนฟ้าอากาศกันสักนิดนึงอะนะคะกรมอุตุนิยมวิทยา
พยากรอากาศยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างหน้าที่จะถึงเนี่ยนะคะระบุบอกว่าลักษณะอากาศทั่วไป
นั้นร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทย
ไม่ว่าจะเป็นทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยเริ่มมีกำลังแรงขึ้น
ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง
กับมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือนะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง
ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้หมดเลยทีเดียวนะเนี่ย
ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย
ระวังอันตรายจากฝนตกหนักแล้วก็ฝนตกสะสมค่ะที่อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน
แล้วก็น้ำป่าไหลหลากในระยะนี้เอาไว้ด้วยนะคะ ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวก็
รายงานบอกว่าเกิดฝนตกหนักเหนือเชิงเขาตัวอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
อันนี้นานหลายชั่วโมงค่ะทั่วพื้นที่แนวชายแดนไทยเมียนมา
ก็ทำให้เกิดน้ำป่าเนี่ยไหลหลากลงมาสู่ลำห้วยหลายสายนะคะ
จนน้ำล้นทะลักเข้าท่วมพื้นที่ต่ำหลายชุมชน ในเขตเทศบาลนครแม่สอด
ชาวบ้านเอง ก็ต้องตั้งแนวกระสอบ ทรายกั้นน้ำเอาไว้แล้วก็เร่งกันขนย้ายสิ่งของหนีนะคะอืมได้สบาย
ที่เพิ่มระดับขึ้นมาแบบน้ำขึ้นอย่างรวดเร็วจริงๆซึ่งน้ำป่าที่มีสีแดงขุ่นนั้นยังไหลเข้าท่วมบนถนนสายสำคัญหลายสายด้วย
เห็นภาพไหมคะโอ้ยในตัวเมืองกันเลย จากการตรวจสอบเบื้องต้นก็พบว่าที่หมู่หนึ่งหมู่สี่แล้วก็หมู่ห้า
เขตบ้านแม่ปะนะคะมีน้ำท่วมสูงชาวบ้านได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างเลย
โดยเฉพาะที่บ้านห้วยกะโหลกหมู่ที่สี่ค่ะบ้านแม่ป่าอำเภอแม่สอด
ซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำมีน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตร ชาวบ้านนั้นไม่สามารถขนย้ายสิ่งของหนีน้ำได้ทัน
จึงจำใจปล่อยสิ่งของเนี่ยจมน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำเรือท้องแบนเนี่ยไปช่วยชาวบ้านขนสิ่งของ
หนีน้ำเอาไปไว้ที่สูงอะนะคะ
พร้อมกับอบพยพสัตว์เลี้ยงหนีน้ำไปในเวลาเดียวกันด้วย
ทางด้านนายสุพศวรแสนอายุห้าสิบสี่ปี
ก็เป็นพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวในหมู่บ้านแม่ปะ
ก็มีการบอกว่าฝนตกหนักตั้งแต่ช่วงเช้ามืดยาว

ตัวเองก็ไม่คิดว่าน้ำจะท่วมเข้ามาในบ้าน
สูงถึงระดับเกือบห้าสิบเซนติเมตร

เนื่องจากว่าน้ำเข้ามาท่วมในช่วงเช้ามืด
ซึ่งครอบครัวทุกคนกำลังนอนพักผ่อนกันอยู่

น้ำท่วมเข้ามาถึงเตียงนอนแล้วค่ะทุกคน

อันนี้ที่เขาเรียกว่าน้ำป่าไหลหลากใช่ไหม
เพราะว่าอย่างเงี้ยน้ำน่ะน่าจะอันนี้น่าจะเป็นน้ำป่าด้วย
เพราะว่าสีแดงขุดไหลจากเขามาเลย

โดนพักใบอนุญาตสามเดือน

ตอนนี้คือหมอของขวัญก็โดนอีกหนึ่งเรื่องคือเกี่ยวกับเรื่องร้อยไหม
เหมือนแบบเมื่อก่อนคือเราเคยได้ยินมาว่าร้อยไหม

เออไหมทองคำแต่ปรากฏเหมือนมีคนไปร้องเรียนว่าเฮ้ยมันใช่ทองคำหรือเปล่า
ให้มีการตรวจสอบหน่อยซึ่งตอนนี้ก็ต้องเดี๋ยวเข้าไปตรวจสอบ

สามเดือนระงับการทำเนี่ยสามเดือน
เพราะฉะนั้นหมอของขวัญก็ไม่สามารถแบบว่าไปร้อยหมงร้อยไหมอะไรเนี่ยสามเดือน

เกี่ยวกับหมอสกินเกี่ยวกับหมอหน้าเนี่ยทำไม่ได้สามเดือน

คือก็เป็นล่าสุดคือเขาก็บอกว่าเมื่อก่อนคือเราเคยได้ยินใช่ไหมล่ะ
ว่าเอาเส้นไหมจริงเส้นไหมที่เป็นทองคำจริง

อีอีผีอีหนุ่มเธอก็เคยร้อยกับฉันหรือเปล่า
ไม่เคยร้อย ไม่กล้ากลัว
ไม่จริงถามจริงมันเป็นมันเป็นมันเป็นทองคำหรือมันเป็นทองแดงหรือเป็นอะไร
ของฉันก็เป็นธรรมดาเหมือนเชือกเลยมันก็ดึงขึ้นไปอย่างเงี้ย

เหมือนเขาถักเป็นกล้างปลาป่ะคุณแม่ที่มันดึงแล้ว เออมันก็ดึงขึ้นมา

ดึงขึ้นแต่ปรากฏที่หยุดทำเพราะอะไรรู้ไหม
ทำไม ฟ้าผ่า อ่า มีอยู่วันหนึ่งไอ้ด้า ดาด้า ดา
ฉันก็เลยอ้าวมันไม่ work แล้วล่ะ จริงเหรอ

มันอยู่ในหน้าแล้วบีบสิวปุ๊บได้ออกมาด้วย

ก็คือมันจะต้องความจริงแล้วมันอาจจะแบบว่าเพิ่งวันสองวันหรืออะไรอย่างนี้
การร้อยไหมคือมันไปให้ทำให้อีลาสตินในตัวเราหรือคอลลาเจน

ใหม่ฉันหลุดใหม่ฉันหลุดฉันก็เลยหยุด มันดึงไว้สองข้าง
ก็เลยเชื่อว่าโบท็อกน่าจะเอาอยู่กว่าอะไรอย่างนี้ถ้าตามความคิดนะ

คือมันจะต้องให้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะเนื้อของเราไปประสานใช่ไหมล่ะ
ประสานกับไหมให้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วไอ้ไหมเนี่ยมันมีหน้าที่ดึงขึ้น
แต่คราวนี้แพทยศภาเขาเลยบอกว่าต้องมีการตรวจสอบอีกทีนึง
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะระงับแล้วใช่ไหมคุณหนุ่มเขาว่ายังไงบ้างเนี่ย
งับอะไรไม่รู้เหมือนกันเขาเห็นที่คุณบอกเมื่อกี้คือเขาอะไรสามเดือนใช่ไหม
เดือนเขาเขาขอแบบระงับทั้งหมดอะสามเดือนเพื่อที่จะแบบว่า
งงงอ่านวัวอ่านควายเนี่ยนะ ผู้สื่อข่าวเนี่ยรายงานมาจากจังหวัดพะเยา นะครับนายณัฐ ทำไมครับ
มันผสมชาโรเร่ มันเป็นยังไงเหรอ?
วัวเป็นควายก็เพิ่งเห็นพร้อมกันเนี่ยแหละนึกออกไหม

วัวควายมันน่าเป็นพันอะไรฉันก็จะน่าจะรู้
วัวตัวนี้ชื่อวงแหวนแสนรู้

ปรากฏวงแหวนแสรู้เนี่ยชอบกินขนมเป็นของโปรด
แล้วปรากฏว่าแปลกตรงที่แบบชอบวิ่งออกคอกเนี่ย

ไปร้านขนมเอง วัวชอบไปร้านขนม
เมื่ออยากกินขนมนางก็จะวิ่งของนางไปเองเดี๋ยวคุณดูนะ
นี่วิ่งเหมือนหมาเลยนี่

พี่หมา ดำนะ หมาดำนะ ไปเลย ไปเลย
ปรากฏว่าเจ้าเวลาที่นางหิวขนมนางจะเดินไปร้านขนม
ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย นางไปขอเขา แล้วเจ้า เจ้าของก็ต้องคอยจ่ายเงินด้วยนะ เฮ้ย
ซึ่งนายนัทพลศรีที่ ได้เปิดเผยว่าได้ซื้อลูกวัวตัวเนี้ย นี่กับ หมาบ้านท่านเลย
พันธุ์บรามันผสมชาโรเร่เนี่ยนะฮะเพศเมียเนี่ย
ตั้งชื่อว่าวงแหวนเนี่ยมันนิสัยแสนรู้ชอบกินมาหมดทุกอย่างเลยนะ

ถ้าน้องวงแหวนเนี่ยออกคอกหรือนอกบ้านเนี่ย
ให้เอาขนมมาล่อก็จะเดินตามมาทันทีเลย
หากได้กินขนมแล้วเนี่ยถึงจะเดินกลับบ้านเดี๋ยวดูนะ
นางจะกินขนมเนี่ย ขนมห่อ นางหิว แล้วนาง

ลงแดงแล้ว เออเออ

กินหนมอะเหมือนหมาเลยอะ
ตอนนั้นเราไปบ้านใครนะที่เราวิ่งหนีหมาเขาตัวใหญ่เธอ

ที่หมามันตัวตัวใหญ่คือบ้านใครวะ

จำได้ไหมที่เราเคยหนีหมาหมาที่หมาตัวใหญ่ใหญ่

ตัวใหญ่มากไม่ถ่ายเลยรายการกลัวหมากลับบ้านแล้ว
นี่เดี๋ยวก่อนนะมีน้องคนนึงส่งมานี้นะ

น้องกล้าขอนะรู้แต่หนุ่มกล้าอ่านนี่ฉันยอมจริง
ไม่เห็นนางเห็นนางน่ารักนางจะไปให้ผัว

นี่น้องอะไรนะหมาของเค้กหงอะ

อะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะช่วงนั้น หมดเลยเหรอ? ใช่ใช่
ที่ที่ตอนนั้นอยู่ในห้องแล้วเอาหมาเลี้ยงไว้หลายตัว

ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะผมก็ไม่ได้เป็นหมาที่อยู่

ที่ฉันถามมาก็เธอฉันเห็นเธอติดตามข่าว

ถามคุณเฉยว่ามันคือพันธุ์นี้มันคือพันธุ์อะไร

แต่คุณมาถามผมว่าหมามันตายเพราะอะไร

หมาโดนงูกัดตายหมาโดนน้ำท่วมตาย

หมามันไม่สบายเออแต่ เป็นโรคอะไรเนี่ย อ๋อ
ผมก็ไม่รู้ว่าผมก็ไม่ใช่ไม่ใช่หมามันอยู่
เอ้าพักแป๊บนึงคุณผู้ชมค่ะ

นี่น้องกราฟมีน้ำหอมมาใหม่ด้วย

ยุคเฟื่องฟูรุ่งเรืองรุ่งเรือง เขาบอกเขาทันตอนยุคพี่หนุ่มหลังแต่งงานแล้ว
ไม่หรอกคือคือนางขับไปถามประมาณว่าแบบใน

ฮะ ก็เป็นอย่างวันนี้แหละ ในอดีตพี่เป็นยังไง ใช่ไหม

เมื่อกี้อัปเดตเรื่องเรื่องน้องหงนางสาวหง
เชิญ เค้กหงเค้กหง ก็คือน้องน้อง
หนึ่งในสุนัขพิษบูของนางสาวหงหรือว่าคุณเค้กเนี่ย
ตายแล้วค่ะเจ้าของเขาบอกเขาทำใจไม่ได้จริง
ก็เลยนำร่างของน้องเนี่ยมาไว้ในรถ
สามวันนะคะ สองถึงสามวันเราไว้ในรถก็คือหมา
กลิ่นออกมาแล้วมีคนเขาเลยไปแจ้งตำรวจ
ปรากฏว่าคุณเค้กหงเนี่ยก็นั่งร้องไห้อยู่ข้าง
เขาก็สงสารบอกเขารักมากตัวนี้
คือน้องเนี่ยก็คือมีอาการป่วย
อยู่ที่บนห้องก่อนแล้วเขาก็เสียชีวิตไป
แล้วก็ ใช่ มันก็ยังเลี้ยงบนห้องอยู่เนอะ ก็ยังเลี้ยงบนห้องอยู่นั่นแหละ
โหนี่ทวงหมวกในทวิตกันเลยนะเนี่ย

ชุติมาเออพี่ลืมเลยเดี๋ยวพี่ส่งไปให้
เอ้าช่วงอยู่บ้านบางคนเนี่ยเมย์บางช่วงก็เป็น
คนเขาออกลุกขึ้นมาแต่งหน้าทำผมกันคือมันเบื่อบางคนไม่ได้ไปทำงานตั้งนานอย่างนี้นะฮะ
ซึ่งช่วงอยู่บ้านนานเนี่ยหลายคนเหล่าซุปตากับคนดังเนี่ยก็ไม่ต่างกัน
ก็มักจะหากิจกรรมทำคลายเหงาเนี่ยโดยหนึ่งในกิจกรรมยอดฮิตก็คือการลุกขึ้นมาแต่งตัว
แล้วก็แต่งหน้าทำผมเพราะว่าส่วนใหญ่เขาแต่งหน้าทำผมกันเองเป็นอยู่แล้ว
ในมุมต่างของบ้านเนี่ยไปดูกันซิว่ามีใครกันบ้างไปดูคุณอ้ำพัชราภา
บ้านคุณไอ้อ้ำเนี่ยสวยอยู่แล้ว ไหนคุณอ้ำ ใช่ นี่พี่อ้ำเป็นชุดว่ายน้ำ
ชุดว่ายน้ำเนอะนะสวยจริงจริงนี่นางก็แบบว่าว่ายน้ำอยู่บ้านเนี่ย
ใช่ นี่นางก็ตัวเล็กลงนะ ออกกำลังกายด้วย เนาะ
ในนางทางแอปแอปไงนางแอปแต่นางตัวเล็กไงนางตัวเล็ก ตอนนี้ก็คือเหล่าดาราอยู่บ้าน
ไม่มีงานไม่มีอีเวนต์ไงแม่ อืมแล้วแต่งหน้าทำผมก็อยู่บ้าน
เพื่อนสิอีกคนนึงคริสหอวังไปดูสิ อืม อืม นี่ ที่คอนโดนางนะ ก็ว่างกันจัดอะ อืม อีกคนนึงชมพู่อารยาเอฮาเกตไป
พี่ชมก็จะเป็นสไตล์นี้สตรีทหน่อยนะ
คือเขาจะร้อนกันใช่ไหมตอนเนี้ยเขาต้องใส่คือเขาร้อนใช่ไหม
หรือคนอยากไปทะเลมั้งเออใช่เพราะว่าตอนนี้คนไม่ได้ไปทะเล

นี่ตั้งแต่พูดถึงเรื่องแจกชมพูนี่คนส่งเข้ามา ขอใช่ไหม

คนขอเพราะไม่เพราะว่าจริงตอนที่ครบรอบข่าวใส่ไข่เราอะ
นึกออกไหมแล้วพี่ไม่อยู่พอดีช่วงนั้นเลยไม่ได้แจกไง พี่กักตัว
นั่นแหละ งั้นพี่ก็ได้แจกไปพร้อมกันกับล็อตพวกหนูแล้วเนี่ย เออไม่

ไปรษณีย์มัน ทำ ยังส่งไม่ได้
ทำไมส่งไม่ได้อะ ส่งได้ ไม่คืออย่างนี้ค่ะบางบาง
ปรายศนีย์เขาก็จะมีบางเขตที่อาจจะยังแบบไม่ได้
ทีนี้ทางไทยรัฐเองเขาก็กังวลว่าถ้าเกิดแบบเราส่งออกไปแล้วของอาจจะไปตกหล่น
อยู่บางที่อะไรอย่างนี้ค่ะเขาก็เลยยังไม่ได้ส่งออกไปใช่ไหม
แต่เราส่งของไปให้หมดแล้วเนี่ยพี่ส่งทันนะไลโออะ
คือตอนนี้คือแพ็คแล้วก็เหลือแค่ส่งตาม เหยื่อเหยื่อหนุ่มเหยื่อหนุ่มเหยื่อหนุ่ม แต่มดดำนี่เขาล่าสุดคุณลุงโฆษณา

ล่าสุดเมื่อวานเห็นถ่ายกับเอกกี้ใช่ไหม

โอ้ไม่รู้ คุณนี้มันก็สตอแหลนะ

ไม่ต้องต้องเรียกว่าสตอเบอรี่ไม่ใช่สตอแหล

เอ้ามีอีกแอปนึงค่ะ

เปลี่ยนชายกลายเป็นหญิง
ดาราตอนนี้แห่เล่นกันมากนะคะ
ที่เปลี่ยนเป็นหนังเหมือนหนังจีนอะไรอะนะ
เขาจะเปลี่ยนใบหน้าให้กลายเป็นคาแรคเตอร์

แล้วก็ทำภาพนั้นเนี่ยออกมาแบบเนียนจริงอะ
คือแบบบางทีหน้าเราดูอ้อกว่าปกติ
ดูเป็นดาราหนังคนนั้นคนนี้
บางคนสวยจนงงค่ะลืมหน้าจริงไปได้เลยนะคะ
งานนี้เหล่าคนบันเทิงเลยแห่เล่นกันเยอะทีเดียว

โดยเฉพาะดารานุ่มที่ขอเปลี่ยนแนวเป็นสาวสวย

นี่ คนนี้ใครอะ นี่ใครน่ะ คุณ ซีคุณ ซี ซีสิ วัตร

ใช่ก็คือจากผู้หญิงเป็นผู้ชายได้เลย
จากผู้ชายเป็นผู้หญิงสวยขนาดนี้พี่ดูสิ

น้องเจเจ หูสวยเนอะ โอ้โห อ๋อน้องเจลูกลูกพี่เจค่ะ

เดี๋ยวของพี่มดกับพี่หนุ่มต้องมาแล้วแหละรถเมย์ว่า
เดี๋ยวแฟนรายการต้องมีแล้วแหละ

ใช่เหรอ โพลิพัสไทม์ ใช่

พี่มดสวย มาก นางสวยนะบอกให้ แอปแอปแอปพลิเคชันแอปพลิเคชัน
ไม่นางสวยอะคุณคุณเป็นผู้หญิงคุณจะสวยมากนะ

เราต้องดูเคล้าโครงหน้านะแต่ว่าสรีระทุกอย่างเปลี่ยนเป็นผู้หญิงได้หมด

นี่เห็นไหมล่ะนางสวยเห็นไหมล่ะ เออเห็นไหมล่ะ อืม
ชาพาเห็นไหม กันเล่นกันมากนะ เขาแล้วแล้วแล้วจะเอาลงสิเอาลง
เอาคนอื่นขึ้นสิ ต้องแอปเสียเงินก็จะบอกแอปเสียเงิน แต่กระเทย แอปเสียเงิน แม่จ่ายตังค์นะคะ
เก่งเธอกระเทยคือจ่ายคนเดียวแล้วก็ส่งลูก

ก็ใช่ไงสมมุติฉันซื้อคนหนึ่งเธอส่งรูปมา

มายูเลยอะ ไหนให้กล้องให้กล้องให้กล้อง

มาเลย เดี๋ยวก็มาอยู่ไหมล่ะ ไม่อยู่แล้ว
มันไม่ใช่อะ หน้าโหดมากเลยอะ

คือหน้าเรามันเป็นผู้ชายไง
อืม นะเอาไปดูวันนี้ดีกว่านะครับก็เรียกว่าปล่อยภาพออกมาแล้วนะครับ
แต่ว่าตอนนี้เขายังปิดเบอร์อยู่ นะฮะยังไม่รู้ว่าจะได้หมายเลขเจ็ดหรือเปล่า
นะครับ แต่แต่หนูก็ไปดูประวัติเขาน่ายี่สิบแปดหรือเปล่าพี่ ใส่เบอร์ยี่สิบแปดละมั้ง ฮะ
ไม่แต่ว่าอันเนี้ยมีโอกาสแล้ว เพราะว่าเดนิเจมออกไปแล้ว
ซึ่งเป็นเบอร์เดียวกับทางเจมส์แต่ว่าตอนนี้เจมส์ออกไป
ทางพรีเมียว่าให้มีการแลกแลกเบอร์แลกเสื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แต่ตอนนี้ยังอุบอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเบอร์เจ็ดจริงเขาบอกว่า
ยอดการขายเสื้อเนี่ยจะถล่มทลายเป็นประวัติศาสตร์ อืม
เขาว่าอย่างนั้นแต่อันนี้ยังไม่รู้
ว่าตัวนี้มีเบอร์ยังหรือว่ายังไม่มี
ตอบไม่ได้เลยอะแต่ก็คือคือพี่ว่ามันต้องมีอะไรที่ซ่อนอยู่
งั้นคือคงเปิดมาแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่เปิด
เพราะธรรมดาเนี่ยเขาจะต้องเปิดแล้วแต่นี่คือไม่เปิด
ก็เลยไม่รู้ว่ามันต้องมีอะไรซ่อนอยู่
หรืออาจจะยังตกลงกันไม่ได้เลยก็ไม่รู้

ยังไงพี่นักเตะเขาก็ซื้อนะ
เหรอซื้อคนเดียวใช่ไหม
สำหรับผมเองผมก็ดีนะแต่ผมกลัวผมกลัวแบบทีมมันเล่นไม่เป็นทีมไง
อะไรอย่างเงี้ย ต้องเหมือนที่เขาเขาต้องส่งให้ยิงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เออมันก็ไม่รู้อันนี้ต้องไปรอรอดูอีกทีนึง อืมเนาะ อ้าวโอเคพักก่อนพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับ อืม
มานะครับ เอาไปดูคุณเมฆวินัยอวดร่างกายยังฟิตแล้วก็ภรรยานี่ท้องลูกคนที่สามอะนะคะพร้อมกับมีการเขียนแคปชั่นคุณเมฆเขามีการลงรูป
ปครอบครัวของเขาแล้วก็เขียนแคปชั่นบอกว่ารอน้องเมิร์ช นะลูกพร้อมแล้วครับขอให้ลูกแข็งแรงครบทุกประการ
เจอกันเจอกันครับลูกสาวอย่างงี้ งานนี้ก็ มีแบบมาแสดงความ ยินดี เขา ป่วยอยู่เขา ยังมีลูกได้เลยหนุ่มอืม

พี่เมฆมันแน่นอนเออไอ้เมฆมันเจ๋งนะ
คือเมื่อก่อนนะไอ้เมฆเนี่ยนะเล่นละครเรื่องแรกกับผมเลยนะ

ผมเนี่ยเล่นเป็นท่านชายระวิศักดิ์

แล้วให้เมฆเนี่ยเล่นเป็นเล่นเป็นเอ่อ

เป็นพี่ชายของหนึ่งในนางเอกหรืออย่างเงี้เออมันก็เป็นอยู่ในอยู่ใน
อยู่ในหนึ่งในประสาทมืดที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ไปถ่ายนะโอ้โหมันมันฟิตมาก

แต่นี่พี่แม่เขาน่าจะยังออกกำลังกายนะเขาฟิตอยู่เนี่ย
เมื่อกี้แบบดูแลเทรนเนอร์เป็นเทรนเนอร์ให้คุณภรรยา

เห็นไหมรถเมย์บอกเนี่ยพี่หนุ่มมีคนทำให้สวยเยอะ

เนี่ยเขาแชร์กันในไทยรัฐเนี่ย นี่

ผมนี่ผมเจอแล้วผมจีบไปนะคนนี้

กลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดี ฮะ ขอบคุณนะ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ